จะพาไปที่สถานีรถไฟบุรีรำ
ที่แห่งนี้นะคะมีตลาดหาบเร่

กลายเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของนักท่องเที่ยวแล้วคุณผู้ชม
บรรยากาศตรงนี้ก็คือเห็นชัดอยู่แล้ว
รู้กันอยู่แล้วคือสถานีรถไฟ

สถานีรถไฟบุรีรำนะคุณผู้ชม

อย่าลืมนะไปแวะที่ตลาดหาบเร่หน่อย
เขาใช้เวลาในการขายของกันแค่ห้านาที
แล้วก็ต้องสลายตัวแยกร่างกันเลยทีเดียว

พวกอาหารพื้นบ้านอาหารท้องถิ่นอาหารชุมชน

เอามาขายกันแต่ละอย่างมากมายเลยทีเดียว
ก่อนที่จะลงจากรถไฟ

พอรถไฟจอดเทียบท่าปุ๊บอามรีบลงมา
เห็นไหมลงกันมาเป็นขบวนเลยค่ะแล้วก็ไปรีบตั้งขาย
กันที่บริเวณหน้าสถานีรถไฟ
เวลาซื้อขายกันแค่ห้านาทีนะคะ
เพราะฉะนั้นใครอยากจะซื้ออะไร
คุณต้องรีบปรีเข้าไปหาแม่ค้าเลย

แบบนี้คุณค่ะตั้งวางเรียงขายกัน
อาหารส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารที่พร้อมทานเลยค่ะ
พืชผักท้องถิ่นที่ชาวบ้านเก็บมาขาย
อาหารที่สามารถนำเอาไปทานกับครอบครัวได้
หรือพืชผักสดของท้องถิ่นนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าหาบเร่บอกกับนักข่าวว่า
ขายดีนะคะคุณนักข่าวขายแค่ห้านาทีเนี่ย
เกือบห้าร้อยบาทพันบาทก็มีนะคุณ
เป็นเล่นช่วงขายนะแค่ห้านาทีใช่ไหม

เพราะว่าเตรียมคงเตรียมของอาจจะเป็นชั่วโมงสักสองสามชั่วโมงรวมแล้ว

แต่เขาได้วันหนึ่งห้าร้อยถึงพัน

เออถึงบอกว่านี่คือตลาดหาบเร่ที่ใช้เวลาเปิดและปิดเร็วที่สุดในโลก

แล้วของกินแต่ละอย่างสดแล้วก็น่าทานทั้งนั้นเลย
เพราะฉะนั้นนะคุณผู้ชมอาจจะต้องปักหมุดหมายใหม่

ลองดูไปสัมผัสวิถีชุมชนแบบนี้น่าสนใจเลยทีเดียว
นะคะนี่เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวอันซีนที่นำมาฝากกัน